แล้วก็ถลายชนจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ริมทางเนี่ยรวมแล้วทั้งหมดเนี่ย
กว่าคันนะฮะด้วยความที่ริมทางตรงนี้เป็นจุดจอด
รถจักรยานยนต์อยู่แล้วด้วยอย่างนี้ นี่ฮะ กระบะคันสีขาวที่
ชนท้ายเข้าไปนี่หมุนคว้างเลยนะครับส่วนเก๋งสีดำก็นู่นแล้วครับ
ถลายไปนู่นนะฮะนี่เป็นช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับ
หน้าโรงพยาบาลระยองนะครับที่ถนนสุขุมวิทย์ตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะฮะ
ก็ตามภาพที่เห็นเลยครับสรุปแล้วเนี่ยจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ริมถนนหน้าโรงพยาบาลนะครับ
พังเสียหายไปสามสิบสี่คันล้มระเนรนาศพังยับไปหมด
รถเก่งคันนี้ก็พังนะฮะโอ้โหโอ้โหเนี่ยสีดำคันนี้นะครับ
กระบะสีขาวก็ไปอยู่นู่นครับกลางถนนนะครับ
สพเมืองระยองแล้วก็กู้ภัยสว่างพรกุศล
ก็มาช่วยเหลือกันนะครับในที่เกิดเหตุ
เอาตรงรถเก๋งก่อนรถเก๋งเนี่ยมาสองคนนะครับ
นายสหรัฐรัตนวิจิตรอายุยี่สิบเอ็ด
มากับพี่ชายคือนายนัทวัฒน์อายุ๒๓
พี่น้องคู่นี้ดูจากสภาพรถแล้วไม่น่าเชื่อนะฮะ
คือบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น นี่ครับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
ส่วนกระบะนะครับนายอดิพันธ์อิ่มหมื่นวัยอายุห้าสิบสี่เป็นคนขับ
กระบะคันนี้นะครับมากับภรรยาคือนางสาวสดศรีศรีสถานอายุสี่สิบ
ก็บาดเจ็บเล็กน้อยเช่นกันถือว่าโชคดีมาก
แล้วที่จักรยานยนต์นี้ยิ่งโชคดีใหญ่

ใช่ค่ะมีแค่รถไม่มีคน
โอ้โหไม่อย่างนั้นนี่ไม่อยากจะคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
รถทั้งสองคันนะครับก็ขับมาเส้นทางเดียวกันแล้วครับ
กระบะอยู่ข้างหน้ารถเก๋งเนี่ยขับผ่านไฟแดงมา
แล้วก็พุ่งชนท้ายกระบะแล้วเสียหลักไปชนจักรยานยนต์
ตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อหาไปแล้วนะครับคนขับรถเก่งนะครับ
ก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
นี่นะฮะจักรยานยนต์คันต่างที่พังเสียหาย
ก็ไปติดต่อสพเมืองระยองได้นะครับ